เขามีผู้เล่นจำกัด
สิ่งที่ลิเวอร์พูลมันแก้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเกมแดนกลางด้วยค่ะ

มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลยังไงบ้าง

หนูก็คิดว่าเป็นหนึ่งในแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลกตราบใดที่ลิเวอร์พูลมีคล็อปอยู่ ลิเวอร์พูลก็จะกลับขึ้นไปอยู่ในเส้นทางตัวเองได้ สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริม
ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีครับสองทุ่มทาง YouTube
อนไลน์แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับเรามาเข้าเรื่องประเด็นฟุตบอลนอกกันดีกว่า
นะครับมันก็ต่อเนื่องกันแหละครับไม่แมนยูก็ลิเวอร์พูลนะครับเราเชิญบรรดากูรูฟุตบอล
วันนี้เนี่ยเป็นคิวของ
หงแดงลิเวอร์พูลครับทีมที่ครองใจคนไทยมากสุดอีกทีมหนึ่งก่อนนี้ผมมีโอกาสเคยพูดคุยกับพี่กุยหรือว่าคุณตังกุยนะครับหนึ่งในคอลัมนิสต์แฟนหงแดงพันธุ์แท้เกี่ยวกับผลงานของทีมในช่วงโค้งสุดท้าย

ช่วงที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออก
สตาร์ทฤดูการใหม่เป็นที่เรียบร้อย
คนที่จะมาพูดคุยกับเราถึงทีมลิเวอร์พูลก็คือน้องไมค์ครับ
พิชญานินธีรก วีกุล หรือว่าแฟนบอลใน บ้านเราเนี่ย แม้ฉันก็จะเตะได้ดี ด้วย เขา มีวินั
รู้จักเธอในนามของเปี๊ยกบางใหญ่ครับ
อดีตรองแชมป์แฟนพันธ์แท้หงแดงลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบ
ครั้งนี้เราพูดคุยกันเนี่ยเป็นการบันทึกเทปไว้ในช่วงหลังจาก
จบศึกแดงเดือดหรือว่านัดที่สามของซีซั่นนะครับ
ซึ่งเป็นแมนยูเฉินชนะหงแดงไปได้
แน่นอนครับเรื่องราวที่ถูกหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังก็
หนีไม่พ้นผลงานของทีมหงแดงลิเวอร์พูลสภาพทีมทั้งในช่วง pre-season
หรือว่าการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ไม่สามารถชนะใครได้เลย
ในพรีเมอร์ลีก สาม เกมแรก ก็นับเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในรอบกว่า สิบ ปี
แต่ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับยังเชื่อมั่นในฝีมือการทำงานของเยอร์เก้นคล็อป
ว่าจะสามารถพาทีมหงแดงให้กลับมาอยู่ในเส้นทางของชัยชนะ
แล้วก็โอกาสนะครับในการลุ้นแชมป์
ไปคุยกับเธอดีกว่านะครับน้องเปี๊ยกบางใหญ่ครับ
เป็นไงคะผลงานลิเวอร์พูลออกสตาร์ท pre-season
ตอนแรกเรานึกว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะสองเกมแรกเหมือนเรายังอยู่ด้วยกัน
ในช่วง ในช่วง pre-season มันก็ทำท่าไม่ค่อยดีป่ะ คือ pre-season

นั่นแหละมันอาจจะทำให้แบบว่าตัวเตอมันเจ็บ
แต่มันก็มันก็เจ็บมาก่อนไหม แต่มันมีคือมันมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บช่วงที่ผ่านมาอย่างตัวเด็ดๆเลยคือ

พอเจ็บปุ๊บกลางก็ไม่เหลือใครแล้ว

โกนาเต้ก็ยัง ยังกลับมาลงไม่ได้ เออ
มองมาหน้าสำรองตอนนี้คือมันไม่มีตัวที่จะทดแทนได้
ดิโอโกโชต้าก็ยังกลับมาไม่ได้

เพราะว่าอย่างเกมแดงเดือดถ้าเราย้อนกันไปเนี่ย

โอ้โหเห็นแล้วแบบแฟนลิเวอร์พูลปัดเหงื่อ

คือถ้ามันลงไปแล้วมันดีมันดีไปเลยพี่

มันก็จะเป็นสภาพเหมือนแดงเดือดที่เราเห็น
แต่จริงพูดถึงว่าก่อนเกมมันไม่มีมุมแบบนี้

คือหนูอะหนูก็ให้ทัศนะก่อนเกมเนาะ
ไลฟ์สดอะไรหนูพูดเลยว่านัดนี้มีโอกาสที่จะออกเสมอสูงมาก
ด้วยความที่ว่ามันมาเจอกันจังหวะที่ต่างคนต่างไม่ดี
แล้วแมนยูก็เล่นในบ้านต้องการสามคะแนนแรก

ในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ยังหาชัยชนะไม่ได้
มันก็มาเจอกันในจุดที่ ทั้งคู่ต้องการคะแนน
ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวันเมื่อแดงเดือดที่ผ่านมาแมนยูดีกว่า
ดีกว่าตั้งแต่ผู้รักษาประตูเดกาก็เซฟได้
เกมรับก็ดีลิซานโดมาร์ติเนสเล่นดีมาก
เกมแนวรุกมีโอกาสก็ทำได้
ในขณะที่ ลิเวอร์พูลเองกลางเกมระหว่างแดนกลางกับแนวรับอืม
มันมันห่างกันมันห่างกันมากเลยค่ะ
มันโบ๋ไปเลยมันหายไปเลยไม่รู้ได้ลงหรือเปล่าด้วยซ้ำ
ไม่รู้ว่ากลางถูกส่งลงสนามหรือเปล่า
เพราะว่าปกติเนี่ยไอ้สองเกมก่อนแล้วนั้นออกช่วงออกสตาร์ทนี่
โอ้โหเจอทีมระดับแบบโอ้โหทีมแบบทีมเล็กคุณ

คล็อปป์ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าสิ่งที่มันยากลำบากตอนนี้คือ

คือเหลือตัวผู้เล่นประมาณ สิบสี่ สิบห้า คนให้เลือกใช้

แล้วมันจะกระทบยาวไหมคะในมุมมองว่า

แต่พูดตามตรงก็คือจริงๆ
ถามถามส่วนตัวหนูนะหนูก็คิดว่า
สิ่งที่ลิเวอร์พูลมันแก้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเกมแดนกลางด้วยค่ะ

คือสำหรับแฟนลิเวอร์พูลอยากได้เควินเดอบรอยน์แค่คนเดียว
ต้องการคนแบบนั้นต้องการคนแบบสตีเว่นเจอราร์ด
ต้องการ กลางที่แบบอืม
ที่สามารถสร้างสรรค์เกมพลิกเกมได้
คือตอนนี้ลิเวอร์พูลเล่นเกมแบบว่า
พยายามใช้ริมเส้นวิงแบ็กสองฝั่งอะค่ะ อ่าใช่ใช่
แล้วพอวันไหนที่เทรนต์หรือว่าร็อบโบ

อย่างล็อบโบก็ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่เติมไปก็เปิดไม่แม่น

ไม่สามารถจะส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ

เกมรับเขาไม่ดีอยู่แล้วมันก็พังไปหมดอะ
กลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลก็ โดนจับทางเล่นเกมริมเส้น เออก็จริง

ก็ต้องไปพึ่งเกมแนวรุกให้ลงมาล้วง

มันต้องมีคนที่คอยเชื่อมแดนกลางได้
อืมบอลแถวสองมันไม่มีแล้วเนาะค่ะ
ที่จะแบบ ว่ากดดันยิงโกยิงไกลอะไรได้บ้าง อะไรเงี้ย ไม่มี ใช่

บอลสองของพวกกองหลังแนวรับ

อะไรเงี้ยเออมันขาดไปจริงๆนะ ใช่ใช่ใช่พอเรามานึกเร็วๆแล้ว มันไม่มีมันขาดไป

โอเคอย่างเตียโก้เปลี่ยนบอลดีอะไรอย่างนี้

ก็เด่นแบบเด่นพวกรับแล้วเป็นมดงานมากกว่า

Character เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้อง
พาบอลขึ้นไปแล้วก็ ทำประตูอะไรเงี้ยนั่น ใช่

มันไม่บ่อยแล้วก็เกมแถวสองลิภูก็ไม่ใช่

เยอร์เกนคล็อปอะค่ะเขาก็ไม่ได้สั่งให้ลูกทีม

มันจริงมันปัญหามันมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อน

ยังไงก็แล้วแต่ต้องเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษอะ

เก็บช่วงหัวกระโหลก

ถ้ามันมีมันก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีอาวุธ
แล้วก็มิติเกมรุกที่มากขึ้น

เราคุยกันเรื่องของ ความคาดหวังเนาะ

น่าที่จะ คือมันก็มองยากอะนะ

แล้วก็อาจจะได้เห็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของ

แล้วก็เนี่ยซีซั่นนี้มันจะเอาตัวรอดแบบนั้นได้ไหม

รวมถึงการมาของดาวินนูเยสด้วย
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องแผงหลัง

แล้วก็ต้องมีการสลับคู่เซนเตอร์
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครั้ง

เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า

แล้วก็เกมรุกลิเวอร์พูลทำประตูได้

มายมองว่าจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวเลือก

ก็คือดันคาวันโยไปเลย
หรือว่าใช้ดาวรุ่งเล่นไปเลย
ในช่วงจังหวะที่ไม่มีตัวเลือก
ก็ถ้าไม่เสริมก็ต้องมีวิธีนี้ค่ะที่แบบ
เราก็ต้องไว้ใจนักเตะให้ลงไปแล้วทำหน้าที่

ก็แน่นอนว่าคล็อปเองเขาก็สัมภาษณ์ว่าแบบ

แต่ก็ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้ว
หนูก็ว่าทางเดียวที่ครอปจะทำได้

ก็คือส่งนักเตะดาวรุ่งไปเลยลงไป

ก็ยอมคือเหมือนกับว่า

เพราะว่าอย่างเสริมเข้ามาก็อย่างตอนที่ลิ
พูลมีปัญหาแผงหลังบาดเจ็บ

ก็ไม่ได้ใช้คือครอปเป็นคนที่

แต่ว่าถ้าไม่มีนักเตะในใจก็ไม่เอา
คือเขาก็ ไม่อยากเอามา อืม

แมนยูคืออยากได้โค้ชอยากได้คนนี้ไป

มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลยังไงบ้าง

แต่ว่าทำให้ลูกโยนของลิเวอร์พูล

เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีค่ะ

แต่ว่าถามเรื่องของความการเปลี่ยนเกม

ความเป็นครอปอะค่ะก็คงใช้วิธีการนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราให้โอกาสกลาง
ผู้เล่นแดนกลางอย่างคาวันโยเนี่ยแน่นอนแหละคนหนึ่งที่ต้องเป็นตัวเลือกตอนเนี้ย
ลงมาคือเขามาช้าไปนะพี่ในเกมแดงเดือดอะถ้าเขาได้โอกาสทั้งเกม
อาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่เราก็ตอบไม่ได้ค่ะ
คือมันเป็นยีนที่ดี้ต้องเอาอะค่ะ
คือนูนเย็นเองก็ต้องยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่

เพราะจริงหนูว่าปัญหามันไม่ใช่แนวรุกอะ

ฟุตบอลสมัยใหม่มันต้องเป็นอย่างนั้นจริง

นูนเยสทำได้ดีอยู่แล้วเขามีทักษะอยู่แล้ว
เพราะเขาก็ต้องการตัวป้อนเหมือนกันนะคะ
มีความเร็วแต่ก็ต้องการตัวป้อนหลายๆอย่าง
หนูก็เลยมองว่าปัญหาคือจะพูดว่าเขาจะมาช่วยลิเวอร์พูลได้เยอะเราก็ตอบไม่ได้
แต่เชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่ลิเวอร์พูลต้องมี ณตอนนี้
ยังไงมันก็ต้องมีลิเวอร์พูลไม่เคยมีหน้าธรรมชาติ หน้าเป้าธรรมชาติ
เขาคือตัวตอบโจทย์แหละแต่ว่าที่สำคัญที่เหลือเนี่ย
มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียว มันขึ้นอยู่กับเกมโดยรวมทั้งหมด
ผลงานแบบนี้โอเคละมันมีเรื่องปัจจัยเรื่องตัวเจ็บนะคือ
แต่ว่าในมุมเราคือเราเราดูฟุตบอลเราก็จะเห็นแล้วยิ่งเราเป็นคนทำงานเราจะรู้ว่า
มันส่งผลเรื่องของคุณภาพผู้เล่นมากผลงานมันจะเป็นยังไงอะ
โดยรวมทั้งซีซั่นอะเพราะว่า มันหนักนะ จริงมันเอาจริงก็ เหนื่อย หนูว่า
มันส่งผลตั้งแต่พี่เจว่ามันตั้งแต่สี่ สี่แชมป์ด้วย มัน ทำให้นัก เตะกรอบมากนะ ค่ะ อ่าใช่ใช่ ใช่
จริงพี่โหเล่นถี่มาก แล้วฤดูกาลนี้มีบอลโลกมาคั่นอีก มาก
มาเข้านี่อีกเออก็จริงนะเอาตัวรอดยังไง
เอาจริงๆก็พูดตามตรงว่าเหนื่อยในฐานะแฟนลิเวอร์พูลเหนื่อยสำหรับฤดูกาลนี้
แต่หนูก็เชื่อว่าสุดท้ายลิภูจะกลับขึ้นไป อยู่ใน top four ได้
ฝากแฟนลิเวอร์พูลกันแล้วกันค่ะว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย
ลิเวอร์พูลก็จะกลับขึ้นไปอยู่ในเส้นทางตัวเองได้
แล้วเป็นเป็นในความเป็นลิเวอร์พูลแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องดูกันไปทีละนัด
อะไรที่ทำให้ แฟนๆ เอาเอาบ้านเราก็ได้นะหรือว่าที่เราไปเห็นก็ได้ ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นลิเวอร์พูลที่แบบครองใจคนมาก
เพราะว่าคือกว่าจะประสบความเร็จเนี่ยได้แชมป์ลีกเนี่ยมันสามสิบปีเนาะ
และคนเชียร์ที่อยู่ก่อนหน้านี้ คือมันควรจะเป็นเจนที่แบบค่อยๆล้มหายตายจากไป ค่ะ
แล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือมันแทบจะไม่ควรที่จะมีขึ้นมา

เมื่อกี้ก็จะถามทีแล้วคือเราชอบจากคนก่อนไหมถึงจะไปชอบทีม
อะไรมันคือเสน่ห์ที่มันดึงดูดว่าเออฉันขอเชียร์ลิเวอร์พูล
แต่ส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้จริงๆก็มีความผูกพันในครอบครัวด้วย
ก็คือความผูกพันจากพ่อสู่สู่ลูก
แต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนในลิเวอร์พูลยุคปัจจุบันที่ทำให้คนชอบ
ว่าเป็นองค์ประกอบโดยรวมค่ะตั้งแต่แฟนบอลไปจนถึง ผู้บริหาร
คือปรับการปรับปรุงสนาม
แต่ว่าก็มีการเสริมทัพ
คือให้สิ่งที่คล็อปต้องการได้อยู่ อย่างได้ฟานไดค์ได้อลิซอนเบเกอร์มา
ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีผลต่อ
เป็นอีกคนนึงที่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบ
แล้วก็เรื่องของทีมผู้เล่นด้วยค่ะ
เวลาเราไปดูกิจกรรมที่นักเตะทำในสโมสร
มันจะดูเหมือนนักเตะมีความรักกับลิเวอร์พูล
ต่อให้เป็นนักเตะที่ อาจจะไม่ได้ลงเล่นบ่อย
แต่เรารู้สึกว่าเขารักเขารักสโมสร

หนูก็คิดว่าเป็นหนึ่งในแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก

มันมีความหมายขึ้นมาจริงๆ อืม

เป็นแฟนลิเวอร์พูลมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีปัญหา
แต่เขาก็จะ support สนับสนุนช่วยเหลือ
หรือว่าอาจจะเตือนสติอะไรก็ว่าไป

องค์ประกอบเนี้ยก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีมนต์เสน่ห์
แล้วก็หลายๆคนอาจจะรักขึ้นมาจากตรงนี้
ที่โอ้โหแฟนบอลแห่ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอืม
เป็นจุดประกายให้คนชอบ

ก็ รอดูกันไปค่ะ แต่อย่าพลาดขึ้นมา เออวัน นี้มัน อ่าใช่
ใช่บางทีมันมันมันพูด อะไรอ่ามากกว่านี้ไม่ได้ไงเพราะว่า สุดท้ายเราก็ยังไม่เห็นว่า ใช่ ใช่
คือบางที ต้นซีซั่นมันมันมีผลต่อเนื่องมาจาก จากท้ายซีซั่นก่อนด้วยนะแล้วในฤดูกาลนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรเงี้ย ค่ะ
ก็เห็นชัดเลยว่าทีมใหญ่มันก็ สะดุดได้
ก็จริง อะรอดูแล้วกัน แต่อันนี้ก็สรุปไปยาวๆแหละไม่ได้หรอกอืม ใช่

อย่าต้องบอกว่าแฟนแมนยูอย่าพลาดขึ้นมา
พลาดเมื่อไหร่พร้อมซ้ำเหมือนกัน